ข่าวต่อไปนี้ครับผมส่งเสียงถึงคุณครู
จะลงโทษเด็กต้องมีความรู้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ไปสั่งเด็กลุกนั่ง

ลุกนั่งสามร้อยครั้ง ตอนนี้เดินไม่ได้ครับ
น้องเดินไม่ได้ค่าตับค่าไต
ผิดปกติไปหมดครับคุณผู้ชมฮะอ้าวเรื่องนี้มันเป็นยังไง

เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่รือสอนราธิวาสครับ

ถูกนะฮะโรงเรียนสั่งให้ลุกนั่งสามร้อยครั้งสาหัส
สาหัสเลยเดินไม่ได้เลยตับไตทำงานผิดปกติ
ปัสสาวะไม่ออกอะนะครับ
คนที่ลงโทษเด็กไม่ใช่ครูนะแต่เป็นผู้คุมหอพักชาย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลลือสอบไปพบกับพ่อของเด็ก

เด็กอยู่โรงเรียนประจำถูกลงโทษเย็นวันพฤหัสบดี
พอวันศุกร์เนี่ยเด็กกลับมาบ้านซึมไม่พูดไม่จา

เล่าบอกถูกสั่งลุกนั่งสามร้อยครั้ง
ไม่รู้แหละทำมีท่าไหนจนปัสสาวะไม่ออกอะ
ผู้ปกครองรีบพาส่งโรงพยาบาลครับ
หมอบอกว่าอ้าวนี่มีอาการไตแล้วก็ตับวายเฉียบพลันนะ
ต้องรักษาตัวโรงพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์

ตอนนี้น้องยังเดินไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
สาเหตุที่เด็กถูกลงโทษเออไปทำอะไร
ไปทำอะไรถูกลุกนั่งสามร้อยครั้งเนี่ย
น้องคนนี้เปิดก๊อกน้ำแล้วไม่ปิดครับ
แล้วไม่มีเด็กคนไหนยอมรับ
เลยถูกสั่งทำโทษทั้งหมดทุกคนฮะ ค่ะ

มีเด็กนักเรียนเปิดก๊อกน้ำไม่ปิด

แล้วก็โดนทำโทษลูกนั่งสามร้อยยศ

เห็นสภาพลูกแล้ว น้ำตาไหล

ต้องฝากถึง กระทรวงศึกษาธิการ

ช่วยพัฒนาการศึกษา บุคลากรของครู
หรือว่าเกี่ยวกับ

ว่าหลังเกิดเรื่องนะแม่ของเด็กไปแจ้งความ
ตำรวจก็เรียกผู้คุมหอพักที่สั่งลงโทษ

ตำรวจบอกว่าอ้าวคุณคุณลองลุกนั่งสักยี่สิบครั้งนะ

ปรากฏว่าผู้คุมหอพักทำได้กี่ครั้งรู้ไหมฮะ

แต่ให้เด็กทำสามร้อย อืม สามร้อย
ส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวจะรอให้เด็กอาการดีขึ้นก่อน
เพราะว่าถ้าตอนสอบมันต้องมีสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
ขณะที่นางสาวสุธิพรขนอมรอง
ผอสพปนราธิวาสเขตหนึ่งแล้วก็นายจรรย์เหล็มเจริญ
พาผู้ดูแลหอพักนักเรียนชายไปเยี่ยมเด็กปสามคนนี้แล้วมาขอโทษผู้ปกครองซะ
โรงเรียนจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมด ท่านผอโรงเรียนระบุว่าผู้ดูแลหอพักสั่งทำโทษเด็กทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
โดยบอกให้ลุกนั่งห้าร้อยครั้ง
แต่ให้ทำจริงไม่ถึงหนึ่งร้อยครั้ง
หลังเกิดเหตุก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนผู้ดูแลหอพักไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีมาตรการลงโทษต่อไปครับ เป็นคำโทษยกห้อง คำโทษทั้งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดคนครับที่เหลือก็คือ ก็บอกว่าจะให้ให้ลุกนั่ง ห้าร้อยครั้งขู่ว่าอย่างนั้นจะให้ลุกนั่งห้าร้อยครั้งแต่ว่าให้ทำจริง ยกห้องนี้กี่คนนะคะ
คุณหมอซัมซุดดีนหามะท่านแพทย์เจ้าของไข้เนี่ยนะฮะ
อยู่โรงพยาบาลลือสอเนี่ยนะครับท่านเป็นผอด้วย
บอกว่าเด็กชายปสามคนนี้ตอนนี้นะก็เข้าข่ายกล้ามเนื้ออักเสบแหละ
ก็ให้น้ำเกลืออยู่แล้วติดตามค่าตับค่าไตทุกวัน

แต่คุณผู้ชมที่ผมบอกว่าจะลงโทษเด็กต้องมีความรู้ด้วย
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
บอกว่ากรณีการลงโทษเด็กหนักเกินไปให้ออกกำลังกายหนักเกินไปเสี่ยงตายนะฮะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกกล้ามเนื้อสลาย
คือมันถูกทำงานหนักหนักจนเจ็บเจ็บจนจนทนไม่ไหว
กล้ามเนื้อสลายแล้วมันจะปล่อยสารที่อยู่ในเซลล์เข้าสู่กระแสเลือด
ไตจะวายตายได้นะครับระวังนะครับคุณครูครับ